เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวฟุตบอลทีมชาติไทย
ก็มีรายงานมาค่ะว่ากุญสืออีกหนึ่งคนที่ยื่นโปรไฟล์เข้ามา
ชื่อว่าออสวันโดเดอโอลิเวร่านะคะเป็นโค้ชชาวบราซิลค่ะ
โดยกุญซือคนนี้เคยพาทีมคาชิมาแอสเลอร์ค่ะคว้าแชมป์สามสมัยซ้อนนะคะในปี สองพันเจ็ด
จากนี้ก็ยังได้รางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยม สาม ปีติดต่อกันด้วยค่ะ
โดยก่อนหน้านี้ก็มีกุญสือกว่า สิบ คนแล้วนะคะที่ยื่นโปรไฟล์เข้ามาสมัครเป็นโค้ชทีมชาติไทยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นยุงจองฮวานะคะโค้ชชาวเกาหลีใต้รวมถึงอากิระนิชิโนอดีตกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นด้วยค่ะ
ขณะที่เรื่องของระยะเวลานะคะก็จะต้อง รอกะความเหมาะสมอีกครั้งนะคะ
เนื่องจากว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมายืนยันเรื่องนี้ว่า
เรื่องต้นไม่ได้มีการวางกรอบเวลาที่แน่นอนนะคะว่าจะแต่งตั้งกุญซือคนใหม่เมื่อไหร่ค่ะ
เนื่องจากว่าต้องพิจารณาความเหมาะสมของกุญสือแต่ละคนที่ยื่นโปรไฟล์เข้ามา
และก็ยังต้องมีเงื่อนไขที่กุญซือแต่ละคนต้องการด้วยว่าจะสามารถตกลงกันได้หรือไม่ค่ะ
ซึ่งก็ยืนยันนะคะว่าหากได้ผู้ที่เหมาะสมที่สุดก็จะรีบประกาศนะคะ
แล้วให้กุญสือคนใหม่ได้มีเวลาทำงานค่ะก่อนที่จะเข้าสู่ทวนาเมนต์สำคัญ
ก็คือการคัดเลือกฟุตบอลโลกต่อไปค่ะ